ย้อนกลับไปกลางดึกวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ผู้กว้างขวางรายหนึ่งเป็นนักธุรกิจใหญ่
มีผู้นับหน้าถือตามากมายถูกปองร้ายโดยกลุ่มมือปืนธมิน
เขาคนนั้นคือเสียซีหรือนายประโยชน์ศศิพงศ์อนันต์
ชายเจ้าของอาณาจักรวิลล่าแห่งเมืองขอนแก่น มีอาบอบนวด โรงแรม เมมเบอร์คลับ
รวมไปถึงธุรกิจที่ดินจัดสรร ช่วงเวลาห้าทุ่มเสร็จคืนนั้น
เสียซีขับรถออกจากวิลล่าอาบอบนวดของตัวเอง
ที่ตั้งอยู่บริเวณถนนกลางเมือง มุ่งหน้ากลับบ้านพัก
การเดินทางกลับบ้านครั้งนี้ถือเป็นเรื่องผิดวิสัย
เพราะปกติแล้วเสียสี่จะกลับดึกกว่านี้มาก
แต่ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเช่นนั้น
ซีซีตีตัวออกจากวงไพ่นกกระจอกอย่างเร่งรีบ
สิ่งที่ผิดปกติอีกอย่างคือ
ทุกครั้งในระหว่างเดินทาง เสียซีจะมีทีมชายฉกรรจ์คุ้มกัน
คาดว่าเป็นคนมีสีสองคนคุ้มครองเสมอ
ระหว่างทางกลับบ้าน เมื่อเสียสีขับรถมาถึงถนนมะลิวัน
ใกล้จะถึงบ้าน จู่ๆมีรถปิกอัพสีขาว
ทะเบียน สี่สองสามศูนย์ ไม่ทราบหมวดและจังหวัด ขับตามมาด้วยความเร็ว
ก่อนเปิดฉากสาดกระสุนใส่รถเก๋งของเสียสี่หลายสิบนัด
กระสุนพุ่งเจาะรถทะลุร่างเสียสีหลายจุด
โดยเฉพาะที่หัวบริเวณกระโหลกศีรษะด้านขวาหายไปทั้งแถบ
การตายของเสียซีถูกเชื่อมโยงไปถึงการตายของเสียเต็งโก้
หรือนายทวีเดชดำบัญชาชัยคนดังระดับผู้กว้างขวางของขอนแก่นอีกคน
ซึ่งถือเป็นเพื่อนสนิทกับเสียซีโดยถูกคนร้ายรอบสังหารไปก่อนหน้านี้
หรือนี่จะเป็นการตัดรากถอนโคนคนดังเมืองขอนแก่น
คดีนี้ตำรวจพุ่งปมสังหารสามประเด็น
มขัดแย้งธุรกิจเนื่องจากเสียสีมีธุรกิจมากมายหลายร้อยล้าน
อาจขัดแย้งผลประโยชน์กับใครก็ได้
ปมชู้สาว สี่สี่มีภรรยาและผู้หญิงมาผัวพันหลายคน
และมีคนมีสีรายหนึ่งมาเกี่ยวข้องด้วยจึงอาจเป็นปมความแค้น
ปมธุรกิจไม่เปิดเผย
จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ระบุว่าเสี่ยสี่ถือเป็นคนมากบารมี
และมีหลายประเด็นที่เป็นปมสังหารได้
แต่ที่ผ่านมาเป็นคู่หูกับเสียเต็งโก้จึงไม่มีใครกล้าทำอะไร
แต่พอเสียเต็งโก้ถูกยิงเสียชีวิตเสียสีก็ระมัดระวังตัวเองมากขึ้น
ถึงขนาดไม่กล้าออกไปไหนเป็นเดือน
ตำรวจเชื่อว่าทีมที่ลงมือสังหารอาจเป็นทีมเดียวกันกับที่ฆ่าเสียเต็งโก้
โดยมาป้วนเปี้ยนเฝ้าติดตามหลายวัน เสียสีเองก็รู้ตัวว่ามีคนปองร้าย
แต่สุดท้ายก็พลาดถูกคนร้ายดักยิงถล่มเสียชีวิตในที่สุด
นายชำนาญพจนาผู้ว่าราชการขอนแก่นในขณะนั้นพูดถึงคดีนี้ว่า
ผมเคยเตือนนายประโยชน์แล้วให้ระมัดระวังตัว เพราะนายประโยชน์เลี้ยงคนไว้คุมกิจการมากมาย
แบ่งเป็นพวกเขา พวกเรา ธุรกิจที่เขาดำเนินอยู่มีทั้งการ
ขัดผลประโยชน์แต่มีบางอย่างไม่ถูกต้อง ผลที่ได้รับคือต้องเป็นไปตาม
เกมโดนฆ่ากันตายไม่หยุดหย่อน ในทางคดีแม้ตำรวจจะพยายามแกะรอย
วาดภาพสเก็ตมือปืนธมินพยายามหาตัวคนร้ายให้ได้
แต่ในทางของข่าวสารคดีนี้ค่อยเงียบหายไปกับการเวลา